ใช่ค่ะไปที่จังหวัดอุดรธานีตอนนี้นะคะ
เขานิยมไปไหว้พระพุทธรูปนาคปรกภายในวัดศรีชมพูนะคะ
หลังจากที่มีหญิงสาวคนหนึ่งฝันค่ะ
เขาฝันว่ามีคนโบราณมาบอกให้งมพระขึ้นจากลำห้วยทรายค่ะ
ที่หน้ากุฏิเจ้าอาวาสวัดศรีชมพูในหมู่ที่สอง
บ้านทมป่าขาตำบลทมนางงามอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ชาวบ้านจำนวนมากค่ะพากันไปกราบไหว้พระพุทธรูปนาคปรก
ขนาดห้านิ้วมีดโบราณด้ามเป็นพญานาค
และลงอัคระภาษาของโบราณอีกสี่เล่ม
และมีลูกแก้วอีกสองลูกค่ะ
มีสีน้ำเงินกับสีเขียววางอยู่บนพานบายสีพญานาค
โดยนำกระจกสี่เหลี่ยมมาครอบเอาไว้แบบนี้นะคะ
นางสาวพิชาพานิติธรรมค่ะเป็นชาวจังหวัดอุดรธานีเล่าว่า
เมื่อคืนวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ฝันเห็นชายชารารูปร่างสูงคล้ายคน โบราณ ค่ะ ผู้ใดกิน เหล้าครับ
ผมยาวนุ่งขาวห่มขาวในฝันมาบอกว่า
ที่ลำห้วยทรายท้ายหมู่บ้านซึ่งติดอยู่กับที่นาของเธอ
เป็นผู้ดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณลำห้วยทรายแห่งนี้
ต้องการไปเกิดค่ะให้นำเงินเหรียญไปโยนลงน้ำที่ลำห้วยทราย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำก็จะลอยขึ้นมา
ซึ่งทำให้ชาวบ้านจะได้รับโชคแต่ห้ามคนดื่มสุราเข้าร่วมพิธีนี้นะคะ
จากนั้นเธอจึงเล่าให้ครอบครัวและร่างทรงฟังก่อนที่จะนิมนต์พระสงฆ์มาค่ะ
แล้วก็ไปที่บริเวณลำห้วยทำพิธีสวดมนต์
โยนเหรียญหนึ่งบาทลงไปตามที่ในฝันเลยนะคะ
จากนั้นชาวบ้านก็เลยไปงมสิ่งของพบเหรียญรัชกาลที่ห้ารศ
หนึ่งเหรียญสร้อยคอรูปพญานาคหนึ่งเส้นลูกแก้วสีน้ำเงินหนึ่งลูก
เชื่อว่าเป็นลูกแก้วพญานาครวมทั้งกำไรข้อมือหัวพญานาคแล้วก็แหวนหัวพญานาคจำนวนมาก
แล้ววันถัดมาอีกนะคะไปพบพระพุทธรูปนาคปรกโบราณ
จากนั้นจึงนำพระพุทธรูปและก็สิ่งของทั้งหมดมาเก็บไว้ที่วัด
หลังจากนี้ก็จะแจ้งกรมศิลปากรนะคะมาให้ตรวจสอบแล้วก็นำไปเก็บรักษาต่อไปค่ะ
สำหรับที่ลำห้วยทรายแห่งนี้นะคะเคยเป็นเมืองเก่าแล้วก็เป็นสิม
คำว่าสิมคือโบสถ์โบราณนะคะที่คนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านเล่าขานกันมารุ่นต่อรุ่น
ชาวบ้านเชื่อว่าสิ่งที่พบนั้นจะเกี่ยวกับพญานาค แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบริเวณนี้ค่ะ
นี่ก็เป็นคลิปตอนที่ลงไปค้นพบทำพิธีนะครับ